เอาละ
ค่ะและตอนนี้นะคะก็กลับมาลุ้นอีกสี่นักกษัตริย์ที่เหลือเลยนะคะ
พร้อมประเด็นแซ่บๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราไปต่อกันที่บีวอกกันก่อนดีกว่าค่ะ
คนที่เกิดปีวอดนะครับในสัปดาห์นี้ก็ขอให้รีบเคลียร์งานสักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าพื้นฐานดวงของคุณในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีโอกาสได้รับรอย
แล้วที่สำคัญจะมีผู้ใหญ่ใจดีเอามาให้ด้วย
เพราะฉะนั้นต้องเร่งสร้างผลงาน
กานะครับโดยภาพรวมนะของคนที่เกิดปีละกาก็ยังไม่ค่อย

รักการงานการเงินที่ผมบอกว่าไม่ค่อยนิ่งเนี่ยเพราะว่าเกิดจากเขาเรียกว่ามันยังไม่ลงตัว มันยังไม่ได้ดั่งใจอย่าง อืม

จบยอมรับกับปัญหาทุกอย่าง ต่อต้านค่ะอย่าไปต่อต้าน อ่านะครับ
จอกันบ้างดีกว่าค่ะ คนที่เกิดปีจอนะครับก็ยังเอ่อ

ความราบเรียบราบรื่นง่ายๆ นี่ปีจอนี่ slow life มาแบบพักนึงแล้วนะนะปีจอเขาเรื่อยๆมาพักนึงแล้วนะชีวิตเขาไม่ค่อยแบบ เท่าไหร่เนอะ ไม่ค่อยหวือหวา ใช่ แต่ก็ไม่มีเรื่องอะไร

คือจะเป็นเขาเรียกว่าจังหวะแต่ละวันที่เขาจะเขาเจอดีบ้างไม่ดีบ้าง
แต่ถามว่ามีอะไรหนักไหมไม่มีใช่
ไม่ใช่ว่าดีก็ดีแบบโอ้โหดีแบบ
จะบอกว่าจะแย่เลยเนี่ยก็ไม่ใช่แย่แบบเลวร้าย

รอบอื่นราบเรียบแต่สองห้าสองห้าเนี่ยอาจจะต้องระวังสักนิดนึง
อาจจะไม่ได้ราบเรียบเหมือนรอบอื่น

ปีกุลนะครับในสัปดาห์นี้ก็
เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่จังหวะชีวิตพื้นฐานโดนเนี่ยเรื่อย

ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาจุกจิกทำให้กวนใจหรือว่าหงุดหงิดใจ
เพียงแต่ว่าขอให้
ควบคุมเรื่องของความรู้สึกเรื่องของอารมณ์แค่นั้นเอง
เพราะว่าคนที่เกิดคนที่เกิดปีกุลเนี่ยโดยส่วนใหญ่หรือมีกุลในตัวเนี่ย

ขี้เหงาง่ายหรือว่าต้องการคนมาดูแล
ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นได้ต่อเขาเรียกว่าเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
สรุปดวงเด่นประจำสัปดาห์นี้ได้แก่
โอเคได้รู้กันไปแล้ว สิบสอง นักกษัตริย์ที่ผ่านมานะคะ
ตอนนี้ค่ะอยากจะรู้มากๆเลยกับประเด็นโหราแซ่บของเรานะคะ
ที่ว่าหนุ่มสาวนักษัตริย์ไหนมีเกณฑ์ สองสามก็สอง
ในสัปดาห์นี้ในช่วงนี้นะครับคนที่จะตกถังข้าวสารเนี่ย
มีเกณฑ์มากที่สุดคือคนที่เกิดปีมะโรงครับ
ก็คือในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยเหรอคะพี่หมอ

มันก็ยืดยืดออกไปนิดนึงสัปดาห์เดียวเหรอคะมี

หุ้นมันยังขึ้นลงทุกวันเลยขึ้นตลอดใช่ไหม ต้องรีบกอบโกย

โดยเฉพาะสาวคนที่เกิดรอบพศสองห้าสามหนึ่ง

เฉียดใช่ไหมฮะเฉียดอ่า
เอาละค่ะในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่หมอโจ้มากๆเลยนะคะ

จะมาฟิตกันต่อกับการแดนส์นะ
สาวนะ อะไรมีเสน่ห์รู้ไหมคะ
เรียวขาก้นทุกอย่างต้องกระชับเด้งดึงเด้งดึง
ครั้งนี้เราจะพาสาวๆมาเต้นทำให้ฟิตกัน firm กันนะ

ก้น จริง

แม่บ้านประจันบาน